ยาแผนโบราณตราคุณสำริด
สวัสดีครับ สดใหม่ ข้าวใส่ไข่

เดี๋ยวนี้เขาทาฮอร์โมนแล้วเขา

ไม่รู้คิดเอาเอง ไอ้เวรนี่ แหมคึกคัก พี่อวยพร
กันซะแล้วคุณหนุ่มดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ครับผม อย่าให้ฮอร์โมนมันดีดช่วงที่อยู่

เดินงงงงไปหาหมอ

รัฐบาลคอสชเขาเลี่ยงจะไม่แตกหักกับกลุ่มแลนด์ลอร์ดซึ่งมี เยอะๆเนี่ยทีแรกเขาจะขึ้นภาษีถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เออ
ที่ดินที่ไม่ทำประโยชน์ปรากฏว่ามาพบกันครึ่งทาง

เป็นพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
เริ่มเก็บที่ สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ขึ้นทุกสูง
จุดห้า เปอร์เซ็นต์ ทุกๆสามปี ก็ ที่ที่คุณไหน อธิบายมาสิ มันคือยังไงมัน คือยังไง

ไม่ได้ปลูกสร้าง อันนี้รวมกับมรดกที่เราได้รับมาไหม
นั่นหมายความว่าที่ดินว่างเปล่า

โดนเก็บภาษีโดนเก็บภาษีแต่สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น

ตีจากตีจากอะไร เอามูลค่าสิ
มูลค่าจากการประเมินราคาประเมินของที่ดิน

ตีจากอะไรล่ะเยอะเหรอได้กลัวอยู่เนี่ย
แต่เขาจะเริ่มนู่นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะ คิดก่อน

ศูนย์จุดห้า แล้วถ้าเกิดผมไปปลูก
ก็มีก็ มีปัญหา ซ่วมไปปลูกซ่วมไป ไม่มีปัญหา ขอให้มีการทำอะไรเกิดขึ้นบนที่เออ สองเปอร์เซ็นต์เยอะ

ฉันจะอ่านข่าวต่อแล้วนะ นาย เชิญเลยพี่อ่านเลยคิดเปอร์เซ็นต์ก่อน

ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการพาณิชย์นะคะ
กล่าวว่ากรณีของที่ดินร้างว่างเปล่าหรือว่าไม่ได้ทำประโยชน์
ตามสมควรแก่สภาพตามร่างเดิมเขาใช้เก็บถึงห้า
แต่ตอนนี้คณะกรรมการกฤษฎิกานั้นแก้ไขนะคะมาเก็บในอัตรา สอง
และถ้าหากที่ดินนั้นยังไม่ใช้อีกนะโดนเก็บไปแล้วนะ
อีก สาม ปีนี่เอาไปเลย ไปจ่ายเขาอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่ว่าเพดานทั้งหมดเนี่ยจะไม่เกินห้าเปอร์เซ็นต์
ก็อะแล้วแต่นี่มีเยอะเหรอ

ใช่ได้ข่าวว่าทางอำเภอหัวหนังขี้

หรือว่าอยู่อาศัยให้คงไว้คือ
อันนั้นก็คุณก็ไปทำเกษตรสิปลูกพริกหยวก
เออทำอะไรก็ได้ให้มันแบบว่ามีประโยชน์ เดี๋ยวเขาก็จะมาบอกว่า
เดี๋ยวเขาจะมาบอกว่าอย่างนี้เปล่าหลบเลี่ยงอย่างนี้ต้องดูที่เจต
ถ้าคุณทำประโยชน์คุณมีงานอยู่บนนั้นจะเป็นอะไรเป็นล่ะ

แต่ว่าประโยชน์อื่นประโยชน์เนี่ยคือถ้าคุณทำอะไรเนี่ยนะฮะ
ทำเกษตรหรือว่าอยู่อาศัยเสีย ศูนย์จุดสอง
แต่ถ้าคุณทำพาณิชย์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกัน
เขาบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้เร่งให้แก้กฎหมายฉบับนี้ออกมา

เพราะว่าจะได้ลดปัญหาการเหลื่อมล้ำของสังคมไทย

ใช้เตรียมการหนึ่งปีนะคะคือถึงปีหน้า
ตั้งแต่วันนี้ถึงมิถุนายนปีหก

ใครที่มีที่ดินเยอะก็ ผมคิดคร่าวให้ดูนะ
สมมุติว่าถ้ามีคนที่มีที่ดินรวมมูลค่านั้นหนึ่งร้อยล้านบาท

ล้านหนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้านนะ
คูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เสียภาษีเท่าไหร่สอง สองเปอร์เซ็นต์

ล้านก็จ่ายสองล้าน มีร้อยล้านเสียสองล้าน
เขาไม่รู้สึกหรอก เออ จอก

ได้เป็นที่มรดกไม่มีตังค์ไงมีแต่ที่ อ๋อมีแต่ที่

ที่อังกฤษเสียภาษีเขาถึงต้องให้เช่า
ต้องให้เช่า ผมถามอย่างนี้อันนี้นี่ผมไม่ได้เป็น

ไม่ได้ต่อต้านนะครับถามในฐานะที่ไม่รู้หรือไม่ทราบ

แล้วเขาก็ไม่มีเงินไม่มีสตางค์อย่างนี้

แต่ว่าเขาได้ที่มาจากพ่อแม่ญาติพี่น้อง

เสร็จปุ๊บสมมุติว่าเขาไม่ได้ทำกิน

ถ้าอย่างนั้นพี่น่าจะเป็นที่ดินแพงไหม
บีของเธอเนี่ยนะก็ให้ชาวบ้านเนี่ยเขาไปทำ

ต้องมีเยอะแน่ถ้าทางเดือดร้อน
ที่ดินติดชายหาดด้วยใช่ไหม

พ่อเขา ของพี่มดดำยิ่งเยอะ
แน่นอนทั้งจังหวัด

โอ้ยกว่ามันจะมานั่งเสียสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย

อะไร รุนแรงเหลือเกิน อย่านะคุณ
มาวันนี้อย่านะอย่านะวันนี้วันนี้อย่านะ คุณหนุ่ม เช็ดเช็ดฮอร์โมนออกก่อน ทำ เร็ว
เพื่อนร่วมงาน อ้าวตามผมเลยเหรอ ขอโทษทีนะครับ ศรีสะเกษ แห่อะไร
รับศรีสะเกดนะฮะแชมป์มวยโลกนะครับ
หลังจากที่เจ้าแหลมนะฮะศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นเนี่ย
สภามวยโลกช็อกโลกนะฮะด้วยการใช้คะแนนนะครับ
แชมป์โลกไร้พ่ายโรมันกอนซาเลสจากนิการากัวนะครับ
ให้เขาเป็นนักชกเบอร์หนึ่งของโลก
เขาว่าอย่างนั้นเขาหมายถึงว่ากอนซาเลสเป็นเบอร์หนึ่งของโลก
แต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าแหลมเนี่ยไปโค้นแล้ว

ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
เจ้าแหลมศรีสะเกดนะฮะนครหลวงโปรโมชั่นเนี่ย
ของสภามวยโลกก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว
ที่เรียบร้อยนะครับโดยมีในเจียมศักดิ์นะฮะ

แฟนสาวที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานสิบสามปี

นี่นะครับแล้วก็ยังมีนะฮะ
พลตำรวจเอกโกวิทพักดีภูมินะฮะท่านเป็นรองประธานสภามวยโลก
รวมถึงผู้สนับสนุนนะฮะหลังจากที่บริษัทโอสถสภาและบีซีเทโรไปต้อนรับอย่างคึกคักเลย
นี่ เขาบอกว่าทันทีที่คณะแชมป์โลกชาวไทยนะฮะมุ่งประกอบด้วยนะเสี่ยหุย
ซึ่งเป็นผู้จัดการพร้อมด้วยโค้ดป๊อป ซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของศรีสะเกษ
แล้วก็คุณศรีสะเกดเนี่ยมาถึงนะครับเขาบอกว่าพอเดินผ่านช่องตรวจออกมาปุ๊บเนี่ย

ปลื้มมากนะฮะเขาบอกแฟนคลับนี่เยอะจริงนะฮะ
ก่อนที่นักชกไทยมาถึงปุ๊บจะก้มกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่

กลางเสียงโหร้องของบรรดาแฟนคลับนะฮะ
เอาแชมป์โลกถึงกับน้ำตาไหลอาบแก้มเลยนะครับ

ได้มีการมอบเงินอัดฉีดจำนวนหนึ่งล้านบาทให้ด้วยนะครับ

บอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้นกับเสียงเชียร์นะฮะ

ก็เลยสู้เต็มที่นะครับ
ส่วนหนึ่งก็เพราะได้กำลังใจจากแฟนมวยชาวไทยมาตลอดหลายปี

ให้เขาเนี่ยต่อสู้จนกระทั่งประสบความสำเร็จในชีวิต

บอกเคยต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินกับเมีย

เอาบะหมี่กึ่งต้มไปเสร็จปุ๊บ

ตอนนี้กินเหลาทุกวันเนี่ย ไม่ได้พี่ต้อง
แบบนี้มีหลายคนนะพี่

แต่วันนี้เขาแบบมุมานะในการทำงานเขารวย

เขาจะเอาพวกเศษผักเก็บไปกิน
จริงคนเราเนี่ยมีถึงขั้นนี้เลยนะ

แต่อย่าหมดกำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเอง
เสื้อผืนหมอนใบเขายังร่ำรวย

โป๊กดีนะเดี๋ยวโดนตบเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็จะปัก เตรียมรับ
หมายถึงวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด

พยากรอากาศ เจ็ด วันในช่วง ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ไทยตอนบนร้อนจัดมีฟ้าขนองบางแห่งนะ
ส่วนวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เตือนรับมือพายุฤดูร้อนอีกระรอกหนึ่ง

เจอฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตก
กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศ
ว่าภายในเจ็ดวันข้างหน้านี้
โดยช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ใน การคาดหมาย
ประเทศไทยตอนบนนี้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด
กับฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
โดยมีฝนฟ้าขนองบางแห่งในภาคตะวันใน
แล้วก็ภาคตะวันออก และภาคใต้ ลงไปล่างนิดหนึ่งนะคะแต่ว่า ยี่สิบห้าถึง ครับ ก็ลงไปล่างหน่อย
ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าตอนบนก็จะมีพายุ
ฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีพายุฝนฟ้าขนอง
แล้วก็ลมกระโชกแรงมีรูปเห็กด้วย

ประชาชนที่อยู่บริเวณที่บอกไปแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกเชียงเหนือตะวันออก
นะคะก็ต้องระวังอันตรายจากพายุ

ฉันเคยเห็นนะมานะแล้วลูกเห็บหล่นแบบปังปังปังปังอย่างนี้เลย รถบุบก็เคยนะ
ช่วงหน้านะครับคุณบอลแฟนคุณอุ้มนะฮะหลังจากที่เก็บตัวไปนานนะครับ เพิ่งมากินข้าวลงไอจีเมื่อวาน ถูกต้อง
แล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าโดนอีกแล้วนะครับกรณี
ที่ว่าเหมือนกับจะไปเปิดผับหรือสถานบริการอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าถูกทางเชียงใหม่ทางตำรวจเชียงใหม่ก็เข้าไปตรวจ
งั้นเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน นะเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play App ความบันเทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา อะโอเคนะครับ ข่าวนี้ต้องพี่
อ๋อไม่ใช่ เอาผมก่อนแล้วกันผมก็เลยเอ๊ะผม อ่านข้ามไป อ่านข้ามไป
โรงแรมของคุณบอลกฤษณะหลังลือหนักแอบเปิดบริการนะครับ
ผู้บริหารอ้างบอกว่าทดสอบเฉย
เป็นโรงแรมของคุณบอลเหรอ จริงๆไม่ใช่ของคุณบอลหรอกนะก็คือตอนนี้รู้สึกคุณบอลจะพ้นไปแล้วนะครับ
คืออย่างนี้ อืม ถูกต้อง นะครับ คือทางท่านในอำเภอเชียงใหม่นะครับ คือนายทุนเป็นเจ้าของ ตัวแทนจำหน่ายรถอะไรสัก แห่งใช่ไหมนี่ไง
เขาก็เอา นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะพร้อมตำรวจทหารเข้าตรวจโรงแรมเดอะคอนะครับ ที่คุณบอลกฤษณะเนี่ยแฟนสาวของนักแสดงสาวนะฮะ ลีลาต้องแปะแปะ
ไม่ใช่แฟนสาวสิแฟน แฟนหนุ่ม แฟนหนุ่ม อะไรเนี่ย ฮอร์โมนสวิง เขาบอกอะไรให้ไหมที่พูดว่า
เพราะกินไอติมเอ้ยเพราะกินลูกอม เอาออกมาก่อน ซูกัสอยู่ในปาก ไม่ได้เดี๋ยวพูดไปก่อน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
หลังข่าวนั้นได้มีการสะพัดออกไปนะครับว่าได้มีการเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งทั้ง ที่ไม่มีใบอนุญาต อืม
ทางด้านผู้บริหารโรงแรมก็นำตรวจสอบนะบอกว่าแค่ทดสอบระบบยังไม่ได้มีการเปิดให้บริการ อ๋อ

เมื่อเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับวันที่
ที่คุณบอลกฤษณะนะครับแฟนหนุ่มของดาราสาวชื่อดังคุณอุ้มลักษณา
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีรุมทำร้ายร่างกายลูกชาย
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด จังหวัดน่าน

แต่หลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าตรวจสอบแล้วก็สั่งปิดบริการไปแล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปี ห้าเก้า ที่ผ่านมา
เนื่องจากไม่ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรม
แต่ล่าสุดนะครับมีกระแสข่าวมาว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ย
กลับมาเปิดให้บริการตามปกติอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งที่ยังไม่ได้มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรม

มีนางสาวรุ่งฟ้าโทนาริอุสนะครับอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เมื่อเวลาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในนะครับโดยรอบแล้ว

โรงแรมนี้เนี่ยนะฮะยังไม่ได้เปิดให้บริการแต่อย่างใด
แล้วก็ยังอยู่ในระหว่างการรอผลพิจารณา
ใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมอยู่
หลังจากที่ได้ทำการปรับปรุงอาคารให้ถูกต้อง

และยื่นเอกสารหลักฐาน
เพื่อขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมแล้ว
อย่างไรก็ตามยอมรับนะว่าในช่วงนี้
ทางโรงแรมมีการทดสอบระบบการให้เรียบร้อยก่อน
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมต่าง

ปัจจุบันนี้คุณบอลเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นผู้บริหารโรงแรมแห่งนี้แล้ว ไง
แต่ยังยอมรับนะครับว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
กับทางโรงแรมอยู่ในฐานะผู้ที่เคยร่วมงาน
และต้องมีการส่งมอบงานให้กันบ้างเท่านั้นเอง

เหตุการณ์เกิดที่นี่เลยค่ะหัวหินนะคะ

เขาก็รุดไปทำคลอดฉุกเฉินให้กับสาววัยยี่สิบเอ็ด

ก่อนที่จะช่วยในเรื่องของการตัดสายสดือนะฮะ

นะคะ ก็น้ำแล้วเด็กมันไหลออกมา
ไม่นางก็นั่งอยู่ที่บ้านนี่แหละ

นั่งอยู่แล้วฉันนั่งไปนั่งมานั่งมา

เขาเต่าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบ
นี่แหละจึงรุดไปช่วยเหลือเลยนะก็พ

สาววัชรียังนางสาวอยู่นะอายุยี่สิบเอ็ดปีเอง

นี่เด็กออกมาเป็นทารกเพศชายจ้ะ

ก็มันลูกที่สามท้องสามมันคงง่ายอะนะ

นางไม่มีอาการแพ้ท้องแต่ฉันจะบอกว่าเมนหมดไม่รู้ตัว
ก็นั่นไงตั้งเก้าเดือนไม่รู้ เก้าเดือนไม่รู้ตัวเลยเหรอ

แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ได้ลูกมาก็ถือว่าน่ารักแล้ว
แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมีสองคนแรกแล้ว
คนที่สามแล้วก็อีกสักคนนึงก็โอเค แปลกมากใช่ไหม พี่เคยมีโผล่มาเหมือนกันเหรอ แต่ว่าก็เคยนะนี่ฉันก็เคย ฉันเคยเคย ทุกเช้าเลย ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ไม่ได้ เอาไม่ใช่

หลายคนแล้วได้สี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีอยู่
จนกระทั่งปลาเข้าไปประมาณสักหกเดือนเจ็ดเดือนมั้ง

เขาก็ไม่ได้คิดแล้วว่ามันจะมาไม่มา

แล้วฉันว่าไม่มาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็น่าจะหมดเมนแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้น
นางก็ทำงานแบบต่างนานแบบว่าไม่ได้รู้เลยนะว่าตัวเองท้อง
ตอนหกเดือนเจ็ดเดือนเอ๊ะทำไมมันดูแปลกนะ
ไปให้หมอดูก็ไปดูหมอว่า
อ้าวคุณท้องอ้าวตายท้องเหรอเนี่ยตายฉันท้องเหรอ
อายุประมาณสักห้าสิบกว่า

เออห้าสิบกว่าหกสิบอะไรอย่างนี้นางท้องอะ
เด็กออกมาแล้วก็ปลอดภัยก็ยินดีด้วย
จากนี้มาดูอีกข่าวหนึ่งนะคะเป็นข่าวออนไลน์นะคะ
ตำรวจเมาหนักตบศีรษะแล้วก็ถกจีวรพระสงฆ์
เพราะว่าเหตุได้ว่าจะใส่บาทด้วยเงินห้าร้อยบาทแล้วพระไม่ยอมรับเงินนั้น
เหตุเกิดที่นู้นจังหวัดตรังนะฮะ
ไกลมากนะนู้นเนี่ยฟังแล้วไกลจังโอเคเข้าใจรู้ชื่อ

สอง นะครับพระมหาศักดิ์สอนคงผลซึ่งเป็นพระอุปชาอยู่ที่วัดคลองน้ำเจ็ด
เขาให้ปากคำและขอลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองตรัง
หลังจากถูกดับตำรวจสังกัดกองกับการเก้า
ที่เป็นตำรวจน้ำที่อำเภอกันตังอยู่ในสภาพมึนเมา
บศีรษะท่านสองครั้งและพยายามจะถลกจีวรออก
เหตุเกิดเนี่ยท่านเนี่ยได้ออกมาบินทบาทแล้วก็มีตำรวจคนดังกล่าวมีอาการมึนเมา
เข้ามาถวายเงินห้าร้อยบาทขณะที่ท่านกำลังบินทบาทเนี่ยนะฮะ
แต่ด้วยจำนวนเงินที่มากไปพระมหาศักษรก็ได้กล่าวว่า
ไม่รับปัจจัยดังกล่าวจะทำบุญนั้นทำแค่ยี่สิบบาทก็พอ
เท่านั้นแหละค่ะดาบตำรวจไม่พอใจเข้าไปล็อกคอแล้วตบศีรษะ
เปี้ยงนะแล้วก็จะถลกจีวรท่านออกไม่หนำซ้ำยังต่อว่าพระปลอม
ทำให้ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์นั้นเข้ามาห้ามปรามเมาปริ้นเลยนะฮะ
แล้วก็พาท่านเนี่ยมาแจ้งความต่อมามีญาติของดาบตำรวจ
รายนี้ตำรวจนี่ยังไม่ได้มานะคะเดินทางไปที่โรงพัก
เพื่อมากล่าวคำขอโทษและจะทำและขอให้พระท่านเนี่ยไม่เอาเรื่อง
และขอลงบันทึกประจำไว้เป็นหลักฐานเออคือแล้วจะขอให้เด็ก
ไม่ใช่เด็กตำรวจคนนี้มากราบขอเข้ามา
และท่านเจ้าอาวาสตัวเองและท่านเจ้าอาวาสด้วย
อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปรียบเทียบปรับดาบตำรวจนี้
เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทแค่นั้นเองอะ

เออเออถ้าผมเป็นพระผมจะเอาบาทเนี่ยตบคืนกับพระ
ไม่ได้ใช่ไหม ล็อกคอล็อกคออยู่ล็อกคออย่างนี้นะอ๋อใช่ ไม่ทำ

ตบสองทีเปรี้ยงแล้วก็จะถลกจีวอน
ถ้าทำอย่างนั้นก็อาจจะโดนเปรี้ยง
คือเมาเมาแต่ก็เช้ามากอะคงจะไม่ได้เมาในหน้าที่ไหม
ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้อะ แปลกอันนี้เป็นข่าวแปลกมาก
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ
ครั้งนี้โฮมโปรยกทัพสินค้ามหากรรมเครื่องเย็น
อุปกรณ์ตกแต่งบ้านและการบริการแบบครบวงจรมาเอาใจผู้บริโภค
ให้คุ้มสุขสุดกว่าทุกเทศกาลทั่วไทยเลยค่ะ
ด้วยโปรโมชั่นกระหน่ำลดราคาสูงสุดกว่า แปดสิบ
แล้วก็รับของสมนาคุณมากมายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
และเมื่อช็อปครบกำหนดที่เขากำหนดไว้

ก็รับส่วนลดบวกกับรับเพิ่มสูงสุด สามสิบสาม
แล้วก็รับเพิ่มคูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จ
มูลค่า สองร้อย บาท เมื่อช็อป หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป

พิเศษสำหรับสมาชิกโฮมการ์ด
รับคะแนนฟรี หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนน
หรือว่าเมื่อสะสมยอดซื้อสองแสนบาทขึ้นไป
นอกจากนี้เนี่ยยังลดแล้วก็รับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำ

ก็แน่นอนนะฮะพบกับความพิเศษยิ่งกว่านะฮะเมื่อโฮมโปรนะครับ
ร่วมสืบสารโครงการในพระราชดำริ
นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

ซึ่งนำผลิตภัณฑ์ดอยตุ้งแล้วก็ดอยคำ

ให้ได้สุขกันเต็มๆกับ Home Pro Expo
สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ
ที่ฮอลห้าถึงแปด Impact เมืองทองธานี

เยอะแยะเลยเนาะ น่าช็อปมากเลย ช่วงหน้าโตโน่โดนเมาส์ หลายเด้งหลายเด้ง อ่าในช่วงหน้า ถูกต้อง
ทำไมกัน ว่าแบบว่าหน้าหวานไปซ้อม

หน้าหวานเพราะไปเรียนเต้นที่เกาหลี ถ้า ทำแล้วดีทำไปเถอะ เราว่านะ ทำไหมอะ หน้าหวานไปเรียนเต้นที่ เกาหลี เออ อะโอเคจะกลับมาครับ
สนับสนุนโดย วี ออส All is possible.
เอาละค่ะตายแล้วโตโน่ขาร็อกนะต้องบอกอย่างนี้
เอางี้ก่อนเอาเรื่องน้องเดียก่อนดีกว่า
น้องเดียนะฮะลูกชาย ของคุณโหน่งชาชานะจำได้ใช่ไหม
ที่เขามีการขับรถยูเทิร์นแล้วก็รถบีเอ็มอีกคันหนึ่ง
ที่วิ่งรถบีเอ็มมันเป็นรถของเขา
พุ่งชนแล้วก็ชนคนที่ยูเทิร์นมาแล้วก็เสียชีวิตตาย
ซึ่งคู่กรณีก็เป็นคุณพรพิชิตนะฮะ
ซึ่งเป็นวิศวกรนะครับที่เสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้เนี่ยคุณน้องเดียเนี่ยก็กำลังไปที่งานศพนะครับ
เดี๋ยวเรามีภาพมาให้ชมด้วยนะฮะสดเลยนะฮะ
เพิ่งกำลังไลฟ์อยู่เลย ตัวเขาไลฟ์เองใช่ไหมคะอะงั้นไปดูกัน ยังไม่มา ครับ
ถ้าพร้อมแล้วพร้อมแล้วยิงมาเลยคือคุณโหน่งเนี่ยไปไหว้ก่อนแล้ว

แล้วก็บอกว่าลูกยังมาไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาล
ก็วันนี้คงออกไปได้ก็เลยไป
คือเขาแสดงความรับผิดชอบกันเต็มที่ทั้งคู่นะ
ใช่ฮะแล้วก็ตอนนี้น้องเดียเห็นบอกว่ากำลังร้องไห้หนักมากเลยนะ
เพราะว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะครับ
คือส่วนทางด้านข้อกฎหมายตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
เพราะต้องมีการตรวจอีกเยอะแยะมากมายนะ
ว่าทางฝ่ายไหนมีแอลกอฮอลหรือเปล่านะครับ
แล้วก็ทางข้อกฎหมายของการจราจรก็ต้องดูด้วย
มาดูเรื่องของโตโน่กันบ้างดีกว่า
หนุ่มคาร็อกกลายเป็นออปป้ากันไปแล้วนะคะ
คะ สำหรับ โตโน่ ภาคิน นี่ไง เห็นปะ บอกว่า โดน บอกว่า โอ้โหเท่ มาก
ตกลงเป็นผมสีชมพูเหรอ ผมทอง เออเธอดูสิซิกแพคลูกชายฉัน
ลูกชายขึ้นมาเชียร์ ก็เป็นมานานแล้ว
นี่แสดงว่าไปฟิตมาเยอะเลยนะ เออแน่นอนดิ
กรรมครับเพราะว่าผมมาต่อยมวยอยู่

ฉีกไปที่หูขวาทำไงล่ะครับ

คุณย่าชอบดูมากคุณย่าดูทุกวัน

ผมไม่ได้มองว่าทำศัลยกรรมเป็นเรื่องผิดนะคะ
นี่ไงถูกคดี ผมไม่ได้ทำ แต่ผมเนี่ยได้ทำ ผมไม่ทำครับ การเปลี่ยน
กงานต้องเป็น ชายไม่จริงหญิงแท้บวงสรวงแล้วไง ไม่ใช่ผู้ชายบุหรี่จี้นะ ไม่คบผู้ชายสูบบุหรี่ คนนี้บอกว่าแฟนผมชอบข่าวใส่ไข่มากนะท่านผู้ชมส่งมาเมื่อกี้ก็ยาก นี่เขาบอกอย่างนี้
เขานะใคร เขานะช่างมันเถอะ แล้วก็ไอ้โตโน่เลย
บอกว่าส่วนผมทำสีชมพูเนี่ยที่มันมีที่มาที่ไปครับ
เพราะว่าคืนหนึ่งเนี่ยนะครับผมไปเล่นคอนเสิร์ต
ก็มีคนนี้มาบอกว่ามาคนหนึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้
มากับแม่เป็นน้องแฟนคลับอย่างนี้นะ

คงจะแบบว่าเสียขาเสียอะไรอย่างนี้
แล้วเขาบอกว่าโอ๊ยอยากเห็นที่โตโน่ครับ

ครับครับผม แล้วก็ ตอนนี้นะมีสติ๊กเกอร์ของน้องเป่าเปา นี่โอ้โห ใจแฟนคลับว่า
มาดูเนี่ยไปโหลดกันได้เลยนะฮะเพราะว่า แป๊บ ดูรูปสิ
เดียวพอลงปุ๊บคนมาโหลดไป

ถ้าเป็นสติ๊กเกอร์ก็ต้องเป็นน้องเป่า

ตอนนี้ขายดีอันดับหนึ่ง นี่เรื่องจริง นี่เรื่องจริง ตัดออกไม่ได้ด้วย

เขากำลังอันดับหนึ่งอยู่ปล่อยเข้าไปก่อนนะเอาคืนนี้โป๊แตก ไปนั่งไปนั่งโป๊แตกคืนนี้เสียงคุกถึงตาราง ฉันต้องเป็นอันดับหนึ่ง